เมื่อวานนี้ก็เกิดความเคลื่อนไหวคุณผู้ชม

ลงแล้วก็มันมีการแถลงข่าวไปแล้วนี่ว่า
มีการจัดมิดยูนิเวิร์สในบ้านเราใช่ไหมคะ

แต่ปรากฏว่านะคะเมื่อวานนี้ค่ะคนที่ใส่แว่นคือคุณธนวัฒน์วันสม
ก็คือเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เก่านั่นเองค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะก็ตั้งโต๊ะแถลงเลยคุณผู้ชม
จะเอาผิดนะคะฟ้องอดีตหุ้นส่วน
ฉวยสิทธิ์ในการจัดงานครั้งนี้ไปค่ะ
โดยชี้แจงว่าเป็นการฟ้องเพื่อธรรมาธิบาลทางธุรกิจ
และทางทีมกฎหมายได้เล็งเห็นหลายประเด็นที่มีหลักฐานเพื่อเอาผิดต่ออดีตหุ้นส่วนได้
โดยเฉพาะประเด็นที่อดีตหุ้นส่วนไม่ปฏิบัติตามหน้าที่
บริษัทได้รับความเสียหายรุนแรงจากการที่ลิขสิทธิ์หลุดมือไปค่ะ
พร้อมย้ำว่าการดำเนินการครั้งนี้ไม่มีเจตนาทำให้ประเทศไทยต้องเสียชื่อเสียงนะคะ
แต่ทั้งนี้ก็เพื่อความยุติธรรมความโปร่งใสในภาคธุรกิจต่อไปคุณผู้ชม
ก็คือพี่ที่ใส่แว่นเนี่ยพี่ธนวัฒน์เนี่ย
จำได้นะย้อนไปก็เคยแถลงข่าวครั้งหนึ่งนะคะ
ตอนนั้นก็มีนางงามมาร่วมด้วยแล้วก็เหมือนลิขสิทธิ์หลุดไป
แล้วก็ปรากฏว่ามีพี่ตีแมทชิ่งนะคะ

เมื่อเร็วนี้เนี่ยค่ะภาพนี้ค่ะภาพล่าสุดเลย
แล้วก็มีเพื่อนพ้องพี่น้องนางงามมากันเพียบเลยนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าความขัดแย้งตรงนี้มันจะกระทบกับการประกวดหรือเปล่า
แต่ก็เอาใจช่วยค่ะเพราะว่าการประกวดครั้งนี้เห็นบอกว่าลงทุนกันหลายพันล้านเลย
ก็เอาว่าตอนนี้ลิขสิทธิ์อยู่ในมือของพี่ตีแมทชิ่งถูกไหม
คนนี้นะคะก็รอดูกันต่อไปนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยกันค่ะ